สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้นะคะจอยจะมาสร้างความสุขด้วยเสียงค่ะ
คือปกติเนี่ยจอยก็จะเป็นคนสร้างความสุขด้วยเสียง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยจอยก็จะมาสร้างความสุขด้วยเสียงอีกหนึ่งแบบค่ะ
คือการอ่านหนังสือนะคะให้กับผู้พิการทางสายตาได้ฟังกัน

จอยว่าเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่กันดีกว่าค่ะ
คืออย่างของเราณปัจจุบันนี้เป็นการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องก็คือ

แต่ว่าหนังสือส่วนใหญ่ที่เราจะมาอ่านเนี่ย

ใช่ค่ะ สมาชิกตาบอดเขา อยากฟังเล่มไหน ถูกไหมคะอืม
เขาไป search ในอินเทอร์เน็ตหรืออะไร
อยากฟังปุ๊บเขาก็จะเอามาให้เอามาให้ให้เราอ่าน
คือตอนแรกที่ทางรายการติดต่อมาก็แบบนั่งคิดนะคะว่าแบบ
เออเราอยากจะทำอะไรที่เราตั้งใจจะทำ

การใช้เสียงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว

อยากจะมาลองอ่านหนังสือเสียงพี่ๆเขาฟังดูบ้าง

ก็ยังไม่มีโอกาสได้ได้ได้ทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มต้นปีด้วยการทำสิ่งดีๆให้สังคม
ลด ละ เลิกใช้ถุงพลาสติก
คือเมื่อกี้เนี่ยด้วยความตื่นเต้นนะคะ

อัดฟังดูก่อนว่าถ้าเกิดเราหลับตาแล้วเราแบบเป็นคนฟังเองอะ
เราจะชอบบทความนั้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจอยจะขออนุญาตนะคะ
อ่านบทความให้พี่ๆได้ฟังกันเนาะ
กำลังใจเล็ก ๆ จากตุ๊กตาตัวน้อย
ปีใหม่คือเทศกาลแห่งความสุข
ที่เราจะได้เริ่มต้นทำสิ่งดี
เพื่อเป็นสิริมงคลให้ชีวิต

รู้สึกว่าการออกเสียงอักขระต่างๆมันมันชัดดี
อ๋อเหรอคะ ใช่ว่าการเว้นวรรคอะไรก็โอเคครับ
แล้วแบบแบบถ้าอ่านหนูอ่านนิยายแบบหนูทำเสียงตัวร้าย
อ่านแบบว่ามีเสียงแบบนี่เธออย่างเงี้ยโอเค

จอยรู้สึกแบบตื้นตันอะปลื้มปิ่มมันเป็นสิ่ง

จากเมื่อกี้ที่ฟังความรู้สึกของพี่เขา
เรารู้สึกแบบแค่สละเวลานิดนึงอ่านหนังสือ
ซึ่งไม่ต้องอ่านเราเราไม่ได้อ่านให้ตัวเราฟัง

แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบคนที่บอกว่าแบบเอ
ชีวิตเราไม่มีคุณค่าเลยจริงไม่มี

มีประโยชน์ต่อคนอื่นได้ตั้งเยอะ